ก็เอาคืนบ่ได้ ก็ฮู้อ้ายเคยตั๋วกัน แล้วก็ยังจำฝังใจ แต่ก็จักสิ
จั่งใด จั่งสิลืมอ้ายได้สักที เทื่อใดเทื่อนั้น ตั๋วใจว่า
สิซังคักคักแต่ก็เฮ็ด บ่ได้สักที
สั่งได้สั่งแล้วบ่จ้องไว้เฮ็ดแนวดอก
ก็อ้ายมาหลอกมาตั๋ว มาเฮ็ดกันคักปานนี้
สั่งได้สั่งแล้วแต่สั่งบ่ได้อีหลี
บ่แม่นใจบ่มักดี แต่ย้อนฮักอ้ายนี่ติ
เลยสั่งบ่ได้
ก็รู้ว่าบ่ได้หยัง ที่ยังคิดฮอดอ้ายหลาย
แต่ก็จักสิเฮ็ดจั่งใด จั่งสิลืมอ้ายได้สักที
เทื่อใดเทื่อนั้น
ตัวใจว่าให้เศร้า

ตั้งใจว่าสิซังคักคัก
แต่ก็เฮ็ด บ่ได้สักที
สั่งได้สั่งแล้วบ่จ้องไว้เฮ็ดแนวดอก
ก็ให้มาหลอกมาตัว
มาเฮ็ดกันคักปานนี้
สั่งได้สั่งแล้วแต่สั่งบ่ได้อีหลี
บ่แม่นใจบ่มักดี
แต่ย้อนฮักอ้ายนี่ติเลยสั่งบ่ได้
โอ้โห โอ้ ฮะโอ้โหโอ้ โอ้ยใจ นี่น้อ
สั่งได้สั่งแล้วบ่จ้องไว้เฮ็ดแนวดอก
ก็อ้ายมาหลอกมาตั๋ว
มาเฮ็ดกันคักปานนี้
สั่งได้สั่งแล้วแต่สั่งบ่ได้อีหลี
บ่แม่นใจบ่มักดี
แต่ย้อนฮักอ้ายนี่ติ
เลยสั่งบ่ได้
บ่แม่นใจบ่มักดี
แต่ย้อนฮักอ้ายนี่ติ
เลยสั่งบ่ได้
โอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮ